ทุกคืนวันเสาร์แบบนี้นะคะ ติดตามการวิเคราะห์การเมืองจากคุณสุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้การเมืองไทยนะคะ
ณตอนนี้สิ่งที่ต้องจับตาก็คือเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลก็ยังจัดตั้งไม่ได้สักที
ไม่ว่าจะเป็นคั่วของทางเพื่อไทยทางพลังประชารัฐตอนนี้จะมีขั้วที่สามขึ้นมา
อย่างพักที่ได้ที่นั่งเยอะสักห้าสิบอะไรอย่างนี้ภูมิใจไทยประชาธิปัตย
รวมกับชาติไทยพัฒนาเข้าไปอีกก็เป็นร้อยกว่าติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพได้เลยนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบแปด พฤษภาคมครับ
ที่ต้องย้ำวันที่ก็เพราะว่า
นี่เป็นช่วงเวลาที่กำลังเข้าได้เข้าเข็ม
จากนี้ไปภายในสองสามวันรู้เรื่องครับ
ว่าใครจะรวมเสียงข้างมาก เพื่อเป็นรัฐบาล ได้มากกว่า

ความจริงจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
แต่ก่อนที่จะเลือกนายกรัฐมนตรี
ต้องมีการเลือกประธานสภาก่อน
ประธานสภานี่เลือกกันในหมู่สอสอเท่านั้นนะครับ

ฉะนั้นเสียงที่เกินครึ่งที่จะเลือกประธานสภาเนี่ย
จะต้องเป็นเสียงที่มาจากการรวบรวมเสียงให้ได้เกินครึ่งก่อน

ถ้าเสียงได้ไม่เกินครึ่ง เลือกประธานสภาก็แพ้เขา
ฉะนั้นประธานสภาจะมาจาก ซีกที่รวมเสียงได้มากกว่า

ทีนี้ก่อนวันเปิดสภาเลือกประธานสภา

ดูเสียงตอนนี้ พลังประชารัฐ
มีภูมิไทยและประชาธิปัตย์ด้วย

ถ้าตัวเลขไม่พลิกผันในช่วง สองสาม วันนี้
ก็แปลว่าพรรคพลังประชารัฐ รวมเสียงสสได้มากกว่า

ซึ่งแน่นอนเท่าที่คาดการณ์กันคุณสุชาติตันเจริญ
อดีตรองประธานสภาจะกลับมาเป็นประธานสภาอีกรอบหนึ่ง
ทีนี้ ตัวแปร สองพัก ก็คือ
ประชาธิปัตย์ห้าสิบสองเสียงภูมิใจไทยห้าสิบเอ็ดเสียง
ถ้าสองพักนี้ ถอยออกมา แล้วไปร่วมกับฝากฝั่งเพื่อไทย
จะได้คะแนนถึงสองร้อยเก้าสิบเจ็ดเลยนะครับ
เอาล่ะถ้าสมมุติว่าประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทย แยกกัน
ถ้าภูมิใจไทยมาอยู่กับซีกเพื่อไทย

มีประชาธิปัตย์ด้วย ก็จะได้สองร้อยเก้าสิบหก แต่ถ้าประชาธิปัตย์มา โดยไม่ต้องมีภูมิใจไทยจะได้เสียงสองร้อย
ฉะนั้น เท่ากับว่าพรรคใดพรรคหนึ่งถอยออกมาจากฟากพลังประชารัฐ พรรคพลังประชารัฐก็กลายเป็นเสียงข้างน้อยทันที
แต่ว่า เกมในการตั้งรัฐบาลคราวนี้ ที่โปรยหัวเรื่องไว้ว่า ระหว่างความฝันกับความเป็นจริง
ความฝันก็คือพยายามรวบรวมตัวเลขให้มากที่สุด ให้มากกว่าครึ่ง แล้วก็จัดตั้งรัฐบาล
แต่ว่าในความเป็นจริง อย่าลืมว่า รัฐมนูลกำหนดว่าการเลือกนายกรัฐมนตรี

การประชุมร่วมของสองสภา คือสส และสว แล้วเวลาโหวตกันเสียงต้องเกินครึ่งหนึ่ง
ของสองสภาก็คือต้องได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงขึ้นไป ถึงจะเลือกนะถึงจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้
รัฐมนูลเขียนไว้อย่างนี้
รัฐมนูลเขียนไว้อย่างนี้ใครที่บอกว่า

สอสอได้มากกว่าครึ่งแล้ว
สวไม่ต้องลงมายุ่ง
ปล่อยให้สอสอเขาโหวตของเขาไป

เพราะรัฐมนูลไปเปิดช่องไว้นี่

ต่อให้ซีกเพื่อไทย

หรือได้ประชาธิปัตย์มาหรือได้ทั้งภูมิใจไทย
และได้ทั้งประชาธิปัตย์มา เสียง ก็ไม่เกินครึ่งหนึ่งของสองสภาอยู่ดี
ตอนโหวตเลือกนายก ก็แพ้ ฝั่งที่เขาเสนอผลเอกประยุทธ์
เพราะมีสองร้อยห้าสิบ ที่เป็นสวมาตุนอยู่แล้ว
ไม่มีประชาธิปัตย์ไม่มีภูมิใจไทยเขาก็เป็นนายกรัฐมนตรีได้
และเมื่อเขาเป็นนายกรัฐมนตรีได้เขาคาดหวังว่า
เลือกนายกยืนอยู่นิ่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวพวกที่ลังเลลังเลจะไหลมาเอง
เมื่อไหลมาแล้วเสียงเกินครึ่งแล้วค่อยฟอร์มรัฐบาล
นี่ นี่ว่ากันอย่างนี้

ดูตามหน้าไพ่ต่อให้เลือก นายกรัฐมนตรีเป็นพลเอกประยุทธ์
ยืนอยู่นิ่งต่อให้ภูมิใจไทยยังอยู่
ประชาธิปัตย์ยังอยู่ ก็สองร้อยห้าสิบเสียงสองร้อยห้าสิบสามเสียงเท่านั้น
ประธานสภารองประธานสภาสองคนส่วนใหญ่จะงดออกเสียง
เหลือสองร้อยห้าสิบเป๊ะ เข้าห้องน้ำไม่ได้กับไปไหนกันไม่ได้ทั้งนั้นน่ะ
เพราะว่าเวลาโหวตกันในสภาต้องเสียงเกินครึ่ง
แล้วถ้าเห็นว่าในสภาอยู่กันหล่อมแหลมหล่อมแหลม
ฝ่ายค้านก็ยกมือให้นับองค์ประชุม แล้วฝ่ายค้านก็เดินออก
แล้วเสียงสองร้อยห้าสิบสามเนี่ย จะคุมกันอยู่ตลอดเวลาได้ยังไง
เป็นไปไม่ได้ครับ ตั้งรัฐบาลได้เป็นรัฐบาลได้
แต่ถ้าสองร้อยห้าสิบสามเสียง
อยู่ไม่ได้เด็ดขาด และถ้าลองสมมุติว่ามีหกเสียง
จากเศรษฐกิจใหม่เข้ามา ก็ได้
เกินครึ่งไป แค่เก้าเสียง ก็อยู่ลำบากอีก
นี่ไงครับเขาถึงบอกว่า ความฝันกับความเป็นจริง
ซีกหนึ่งสร้างความฝันว่าจะรวบรวม เสียงให้ได้มาก
ที่สุดเพื่อต่อต้านการสืบทอดอำนาจ
พูดกันถึงว่าจะดึงภูมิใจไทยมา พูดกันถึงว่าจะดึงประชาธิปัตย์มา
พูดกันว่าเผลอทั้งสองพักมาแต่ว่าเมื่อมาแล้ว
เวลาโหวตนายกก็แพ้เขาอยู่ดีเพราะรัฐมนูลไปเปิดช่อง
ให้มีการประชุมสองสภา ในการเลือกนายก
แล้วรัฐมนูลยังบอกไว้ด้วยว่าการโหวตเลือกนายกเป็นเอกสิทธิ์
ของสภาผู้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็แปลว่า ไม่ต้องคำนึงถึงมติพรรคก็ได้
พักมีมติกันว่า ลงเบอร์นี้เลือกแบบนี้
แต่ว่าเขาก็ใช้ช่องทางของรัฐมนูลเปิดอ้าซ่าไว้เลย
ว่าไม่ต้องคำนึงถึงมติภักดิ์ก็ได้
เห็นไหมล่ะครับว่ารัฐมนูลฉบับนี้ มีอะไรแปลกยังไง
ให้เลือกนายก เอาสวที่มาจากการแต่งตั้ง

เขียนให้เกิดช่องว่าง ว่าสอสอมีเอกสิทธิ์
ที่จะเลือก นายกรัฐมนตรีได้
คำว่าเอกสิทธิ์ที่จะเลือกได้ก็แปลว่าพรรค ลงมติไว้ยังไงไม่ต้อง ไม่ต้องลงตามมติพรรคก็ได้
แล้วไม่ต้องบอกว่านี่เป็นฮูเห่าด้วยเพราะเป็นสิทธิของเขา
แต่พักจะดำเนินการยังไงค่อยว่ากันทีหลัง
ถ้าพักขับออก เวลาหกสิบวันเขาไปหาพรรคใหม่เขาก็ไปอยู่กับพรรคที่เขาโหวตให้นั่นแหละครับ
ก็จบเรื่องกัน ฉะนั้นเหลือเวลาอีก สองสาม วันจับตาจากนี้ไปว่า
ความฝันที่พยายามรวมเสียงให้ได้ของซีกเพื่อไทย
แต่ไปเจอความจริง เขาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเอาไว้ก่อนที่จะฟอร์มสภา
แล้วจะแก้เกมกันยังไง จะแก้เกมกันยังไง
ในเมื่อรัฐมนูลเขียนอะไรไว้แบบนี้เราก็ต้องเจอปัญหาแบบนี้
และนี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของวันเสาร์นี้กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ